รอจนจนอ่อนใจ ผู้ชายในฝันของพีทค่ะนั่นก็คือ

เลยว่าให้รีบมาขอคุณแม่ เพราะว่าเวลาแม่เหลือน้อยเต็มทีมันใกล้ expire แล้ว
แม่แม่ถ้าแม่ของกำปั้นมาสู่ขอแม่จริงใช่ไหม
แม่ของกำปั้นกับแม่น่าจะคุยสู่คอกันเนอะอายุใกล้เคียงกันเนอะ

ใช่แล้วเวลาเข้าบ้านกันนะควงกันไปกับกำปั้น
แล้วแม่กำปั้นไหว้แม่แม่คงจะรู้สึก
เหรอจะดีเหรอแม่

แต่ตอนนี้นะคะเขากลายเป็นนุ่มหลอกกล้ามแน่น
ทุกคนนี่โอ้โหฮือฮามากเลยนะแม่

เพื่อจะเอาคำถามไปแซะดูซิว่า

แล้วพวกเราจะมีโอกาสได้เห็นซิกแพคของเขาหรือไม่

สำหรับหญิงสูงวัยอย่างรุ่นเราเนี่ย

รู้จักเขาก่อนแป๊บ นึง ดี โอ้เอ้ยไหนบอกให้แม่มาขอ ไอเราก็รอรอซะจนอ่อนใจ อะโดเอ้ยไหนบอกให้แม่มาขอ ปล่อยเราให้รอรอซะจนน้ำตาตกใน

มีซิกแพคตอนอายุเท่าไหร่
โอ้โหมีซิกแพคตอนอายุ
ขอดูซิกแพคหน่อย

คุณอยากบอกอะไรกับคนที่สงสัยว่าคุณแมนหรือเปล่า?
ก็มันก็เป็นสิ่งที่พิสูจน์กันไม่ได้นะ

ดูกันยาว ปกติใส่อะไรตอนนอน

ใส่บ็อกเซอร์หนึ่งตัวครับบ็อกเซอร์ชินจัง
หากเปลี่ยนร่างกับใครก็ได้หนึ่งวัน คุณอยากเป็นใคร

บอกสัดส่วนของคุณหน่อย อก ไม่แน่ใจนะไม่เคยวัด

แต่น่าจะ สี่สิบ ประมาณมั้งสามสิบเก้า สี่สิบ เอวสามสิบเอ็ดครับ เวลานอนคุณกอดอะไร เวลานอนกอดอะไรกอดหมอนข้างเป็นคนติดหมอนข้างเหมือนกันนะครับผม
ถ้าเกิดว่าไม่มีหมอนข้างเนี่ยหรือว่าไปนอนที่อื่นที่ไม่มีแบบว่าหมอนยาวเนี่ย
ก็จะแบบนอนหลับยากเหมือนกัน
นิสัยแปลกๆของคุณคืออะไร?

ชอบผายลมในลิฟต์ ชอบทำเวลาคนไม่อยู่อะไรเงี้ยแล้วก็อัดเอาไว้แล้วให้คนเข้าไปตอนหลัง
อะไรเงี้ย คบกับแฟนคนล่าสุดเมื่อไหร่
ไม่มีครับโสดครับมีแต่หมอนข้างอยู่ข้างครับ
ตอนนี้คุณโสดมานานแค่ไหนแล้ว
โสดมานานแค่ไหนน่าจะร่วมๆปีแล้วนะครับเป็นปีละ
เวลาเขินอาการของคุณเป็นยังไง
ก็เนี่ยอย่างนี้แหละเขินเขินอยู่ตอนนี้
ขอสามคำให้ชีวิตคุณตอนนี้

เหมือนเราผ่านอะไรมาเยอะแล้วอะไม่ว่าเราต้องเจองานเจอข่าวเจออะไรต่าง
คือเราก็ต้องไม่คิดมากต้องไม่ซีเรียสแล้วก็มองคิดบวกเข้าไว้
แล้วก็มองว่ามันเป็นสิ่งที่มันผ่านเข้ามาแล้วก็ผ่านไปอะไรก็แบบ
ง่ายอะไรก็ได้สบายโลกสวยเข้าไว้อะไรอย่างนี้แล้วชีวิตก็จะมีความสุขเอง
ระหว่างสาวใหญ่มีประสบการณ์กับสาวน้อยแสนใสๆคุณเลือกใคร
ด้วยวัยเราแล้วนะก็คงจะต้องหาคนที่มีประสบการณ์ดีกว่าน่าจะไปด้วยกันรอดกว่านะครับผม
จะมีผลงานเซ็กซี่ให้เราดูอีกไหม
โอ้โหความเซ็กซี่นี่รู้สึกว่ามันถ่ายเยอะแล้วนะคิดว่าคงจะพักตอนนี้จะลุยงานเรื่องงานเพลงก่อนนะครับ
แต่ว่างานเพลงก็คงจะต้องมีโชว์ซิกแพคอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยเหมือนมันมาทางนี้แล้วนะฮะ
ก็จะโชว์ไปจนกว่าจะเหี่ยวแล้วกันอะแต่อาจจะน้อยลงครับผม
วันนี้อยากบอกอะไรแฟนเพลงบาซู
สำหรับแฟนเพลงของบาซูต้องแบบไม่รู้จะแบบหาคำไหนมาขอบคุณนะจริง
ขอบคุณมากที่ยังติดตามกันอยู่นะฮะตั้งแต่สมัยเด็กจนตอนนี้แบบว่าโตบางคนก็มีลูกมีครอบครัวแล้วนะฮะ
ก็ยังถามถ่ายถึงผลงานใหม่กันอยู่เลยก็ขอบคุณขอบคุณมากเลยครับ

เห็นไหมล่ะเขาบอกว่าเขาชอบกาว เขา
รักกาวด้วยจริง

เอาเป็นว่ากลับมาพบกันใหม่วันพรุ่งนี้ค่ะ ทางช่องไทยรัฐทีวี วันนี้เราทั้งสามคนลาไปแล้วนะคะ โด ไม่บอกให้แม่มาขอ เรา ล้อ สวัสดีค่ะ ไปสัมผัสกำปั้นเขาดีกว่าอุ้ย อะไรอะ เกลียดพี่มากเลยอะ เมื่อคืนดูซีรีส์
เกาหลีกัปตันกัปตันถึงเช้าเลย แล้วไงอะ

วันนี้เนี่ยหมีแพนด้า อ๋อเหรอเหรอ

สต๊อปเลยอภิษ อย่ากินแม่ ไม่กิน